หนึ่งที่ที่เขานิยมไปกันมากแล้วคนไปกันเยอะจริงอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่พระนครศรีอยุธยา
ใกล้กรุงเทพ เล่าให้ฟังก่อนว่ามีคุณป้าคนหนึ่งเนี่ยอายุหกสิบเก้าแล้ว ครับ
นั่งวิวแชร์ไปเลยไปทำอะไรรู้ไหมไปแก้บน
ไปแก้บนเหรอฮะ ใช่ค่ะไปแก้บนกับกุมารเจ้าสัวเฮง
เขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแปดหนึ่งงวดที่ผ่านมา ครับ
คุณป้าท่านนี้ค่ะและที่สำคัญคือไปเข้าพิธีอาบน้ำมนต์มา
จนอาการป่วยเนี่ยดีขึ้นด้วย เมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้นะคะ
นางมารีสุภจิรานุรักษ์เป็นข้าราชการบำนานอายุหกสิบเก้าปีและ
คุณป้าเนี่ยนั่งรถวิวแชร์มาพร้อมกับหลานชายเข็นมาแบบนี้มาแก้บนค่ะ
มาแก้บนกับกุมารเจ้าสัวเฮงนี่แหละที่เขาบอกว่าช่วยให้อาการป่วยดีขึ้น
แล้วก็ถูกเลขท้ายสองตัวด้วยนะป้ามารีเล่าให้ฟังบอกว่า
ป้าเนี่ยมีอาการป่วยหลายโรครุมร้าวเลยไม่ว่าจะเป็นโรคเท้า
บวมความดันคอเสื่อมโรคคนชราคุณต้องนอนติดเตียง
แล้วป้าเดินไม่ได้มาหลายปีอยากจะหายจากโรคสักที
จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานพอรู้ข่าวว่าที่อาสมฤษีเนรเนี่ย
มีพิธีอาบน้ำมนต์ตัดกรรมโดยอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
เขาประกอบพิธีให้เลยก็ไปเข้าอาบน้ำมนต์ครบทั้งหมดเก้าครั้ง
คุณป้ามารีบอกเฮ้ยรู้สึกเลยนะว่าอาการเขาดีขึ้น
ลุกวิวแชร์ไปไหนมาไหนได้ ลุกขึ้นมาเองได้คุณ
และที่สำคัญงวดที่ผ่านมาเอาถูกลอตเตอรี่ไปสิ
เลขท้ายสองตัวแปดหนึ่งอะก็เลยวันนี้ถือโอกาสดี
มาที่นี่นำน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองดอกไม้
มาแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงและปู่ฤษีพรหมเมษซะเลย
พร้อมกับจุดประทัดด้วยหนึ่งร้อยนัดปั้งกันไปครับ
ขณะที่ก็มีประชาชนมากราบไหว้มาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในอาสมกันเยอะแยะเลยนะคะ และที่สำคัญ
มาที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณแล้วนั้น
จะต้องไปส่งตัวเลขสีแดง
ตัวเลขสีแดงที่ลอยจับกลุ่มกันลอยไปลอยมาอยู่ในอ่างน้ำมนต์
เขาบอกงวดนี้มีเยอะมากเลยมีเลขเยอะมาก

มันชัดราวกับตั้งใจหยดเลยเชียว
คือไม่รู้เหมือนกันเหมือนเทียนวันเกิดเหมือนกันนะคุณ
เอาเป็นว่าบอกแบบนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วโชคชะตาฟ้าลิขิต
เรื่องแบบนี้มันแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเอามาให้ส่องดูกันเล่นเท่านั้นเอง
อย่าไปคิดอะไรมากส่วนอีกที่หนึ่งวัดสว่างอารมณ์
โอ้โหเอ่ยชื่อมารู้จักกันดี โด่งดัง
ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ก็ไปเจอกับเจ้าอาวาสอาจารย์แป๊ะ พระเกจิชื่อดังเลยนะครับ
พระครูยะติธรรมานุยุทธ์นั่นเอง
ก็ทำพิธีปลูกเสกวัตถุมงคลสองรุ่นครับ
ก็มีเหรียญพญาเต่าเรือนอาจารย์แป๊ะ รุ่นอะไรรุ่นรวยสุด

แล้วก็ตะกรุดโทนยันโสรสมหามงคล
เนี่ยเขาบอกว่าใช้มวลสารร้อยแปดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศเลยนะ
แล้วก็ยังมีด้วยสากตำหมากของอาจารย์แป๊ะ
ที่ใช้มาราวสี่สิบปีผสมหลอมรวมอยู่ในนั้นด้วย
โอ้โหสุดยอดวัตถุมงคลรวบรวมเอาไว้ในนี้
คุณผู้ชมครับใครสนใจก็แวะไปแล้วกันนะครับ
กับที่วัดแห่งนี้แล้วก็ยังไงซะ
รายได้ วัดเนี่ยเขาจะนำมานะครับ เป็นไงคะ
เพื่อไปซื้อที่ดินเพิ่มเติมให้กับทางวัด สว่างอารมณ์นั่นเองอ๋อ
ใครอยากทำบุญไปแวะเวียนไปกันได้
การพัฒนาวัดไปในตัวนะครับ